กันต่อเพราะพูดแบบนี้แล้วเป็นกำลังใจชีวิตไม่สิ้น
ก็ต้องดิ้นกันต่อไปคุณผู้ชม

เงินหาทองมายังไงวันนี้เดี๋ยวมาดูครอบครัวนี้กันค่ะ
ครอบครัวของคุณกายรัชชานนท์แล้วก็คุณฮารุนั่นเองนะคะ

นักข่าวบันเทิงเองก็ต้องออกไปตามด้วยนะ
มาคราวนี้ก็นั่งเงียบกันเลยนะคะ
ทางรอดไม่มีนะคะเอาไงดีทางเดียวของบ้านนี้
เขาบอกว่านอกจากงานออนไลน์ล้วนแล้ว
แต่ยุคนี้คุณขาถึงจะว่างานออนไลน์ก็จริง

ต่อมค่ะว่าลูกค้าจะจ้างหรือเปล่าจะได้งานหรือเปล่า
แต่ชีวิตมันต้องมีหวังค่ะคุณผู้ชม
ทำมันทุกทางเลยเดี๋ยวไปดูคุณพ่อลูกสามบ้านนี้ค่ะ
เขาใช้วิธีไหนทำกันไปดูค่ะ
Confirm งานกันเข้ามาเยอะๆครับผม
อย่างน้อยก็นี่แหละหนึ่งสองสามและสี่
เข้ามา โควิดกำลังฆ่าพวกเราครับ
โควิดกำลังฆ่าพวกเราครับ
พวกเราต้องการเงินในการอยู่รอดต่อไปครับ
ของานเข้า YouTube ของานเข้าเฟซบุ๊ก
ของงานเข้าอินสตาแกรม ทุกสิ่งทุกทางนะครับ
เราจะได้ไปช่วยเหลือคนต่อไปได้ครับ

สาธุปุ๊บยิ้มหวานปั๊บเลย

ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลนะคะ

ต้องมูเตลูขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านซะหน่อยนะ
ซึ่งคนที่เก็บโมเมนต์มาให้ได้ชมกันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
ภรรยาสาวคนสวยสาวฮารุนี่แหละค่ะ
ขอฝากบอกสาวฮารุหน่อยนะคะว่า

อย่าลืมไปขอพรตามที่พ่อกายบอกด้วยนะ

เอาให้ชัดไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้จัดสรรให้ถูกต้องนะฮะ
เพื่อให้ได้งานมาเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ทีมงาน
เอาใจช่วยให้พี่กายกับพี่ฮารุสมหวังนะคะ
เรียกได้ว่าทำช่องทางไหนได้ก็ต้องทำ